ส่วนผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าโหบ้านเช่าหลังเนี้ย
ไม่น่าจะอยู่ได้อีกแล้วนะคะเพราะว่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านตลอดเลย
เพื่อนบ้านชอบเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านตัวเอง
พอออกไปเตือนนะคะเกิดการทะเลาะกันเพื่อนบ้านเนี่ย
ทะเลาะถึงขั้นบอกว่าพูดมากขนาดนี้เดี๋ยวเอาปืนมายิงปากเลย

รถจะลงทางนี้ก็ไม่ได้ลงทางนู้นก็ไม่ได้
แล้วลุง

ลงมาดิ มึงลงมามึงแน่จริงมึงลงมามา
ทำไมจะต้องมาข่มขู่กันถึงขนาดนี้ด้วยอะ
แต่บ้านใกล้เรือนเคียงถ้ามีปัญหากันอยู่ลำบาก
ใช่ค่ะนี่เป็นการทะเลาะกันระหว่างหญิงสาว
ที่โพสต์คลิปกับเพื่อนบ้านนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ทำให้สามีของคู่กรณีถึงกับเอาปืนมาข่มขู่
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะคะ
เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยู่บนบ้านอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ถนนนะ
ที่ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันกลับเข้าบ้าน

มันเป็นเหตุการณ์ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะแฟนไล่เข้าบ้านไปก่อน

มักจะจอดรถเยื้องเข้ามาหน้าบ้านเธอบ่อย
ซึ่งเธอเองก็พูดเรื่องนี้กับแฟนหลายครั้งว่า
เพื่อนบ้านคู่กรณีได้ยินแต่ก็ไม่เคยมาพูดคุยกัน
คือพูดอาจจะพูดอยู่ข้างรั้วพูดอยู่หน้าบ้านนะคะ

บ้านของเธอและบ้านคู่กรณีเป็นบ้านเช่าอยู่ติดกัน

บ้านคู่กรณีมีรถกระบะหนึ่งรถเก๋งหนึ่ง
แต่รถกระบะเนี่ยชอบเอามาจอดหน้าบ้าน

มันก็เลยล้ำเขตหน้าบ้านเธอมา
ทำให้บ้านตัวเองแทบไม่ได้เอารถยนต์มาจอดเลย
จอดแต่รถจักรยานยนต์สี่คัน
ซึ่งเคยขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นทางเพื่อนคู่กรณีหนึ่งครั้ง
แต่ตอนนั้นถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
โดยให้เหตุผลว่ามาขึ้นหน้าบ้านฉันทำไม

ต่อมาเธอก็เลยไปจ้างช่างมาทำทางขึ้นที่บ้านเธอนะคะ
สุดท้ายก็เป็นปัญหาเพราะเพื่อนบ้านอยากมาลงทางที่บ้านเธอจ้าง

ซึ่งเธอบอกว่าเงินส่วนนี้ออกเองจะใช้เอง
ทำไมไม่ทำบ้างล่ะมันไม่แพงไม่กี่พัน
เธอก็ไปบอกเพื่อนบ้านอย่างนี้แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ทำนะคะ

แต่เพื่อนบ้านคู่กรณีก็ยังไม่พอใจนะคะ
ลงมาถีบมากระทืบรถจักรยานยนต์บ้านเธอ
แล้วก็ไปโวยวายเพื่อนบ้านหลังอื่นด้วย
แต่ลูกของเพื่อนบ้านคู่กรณีของเธอคนนี้
เข้าใจนะมาขอโทษขอโพยบ่อย
ทำให้เธอเนี่ย

โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
ไม่อยากจะทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา
ล่าสุดทั้งสองฝ่ายจับไม้จับมือกันแล้วนะ

หลังจากเจ้าของบ้านเช่าเขาเข้ามาไกล่เกลี่ยมาตกลงกัน
ส่วนปัญหาที่จอดรถหากไม่พอ
ก็ให้ไปจอดข้างบ้านของเจ้าของบ้านเช่าซะเลย
ด้านสามีพันรยาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านคู่กรณี

โดยเฉพาะตัวสามีบอกว่าตอนเกิดเหตุที่บอกว่า
ชักปืนยิงปากเนี่ยเมาไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะคะ

ก็เลยเห็นปืนก็เลยพูดคำว่าปืนไปเนี่ยนะคะ
ส่วนหญิงสาวผู้โพสต์ก็เลยยอมไม่แจ้งความ

ให้อภัยต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ
ค่ะ จับไม้จับ มือ อืม ค่ะ ถ้า พูดคุยกันถ้า พูดคุยกันมันก็ได้ข้อตกลงนะคะ
แต่คุยตอนเล่าเข้าปากนี่ส่วนมากตกลงกันไม่ค่อยได้นะ